สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ

ของร้อนใครเอามือไปแตะก็ร้อนมือ
วันนี้เดินทางมาถึงหัวข้อข่าวว่า
มังกรฟ้า โวยกลั่นแกล้งถูกบุกจับก่อนแถลง
ขอพึ่งศาล คุ้มครองลอตเตอรี่ ฟังทนายความมังกรฟ้าออกมาตอบโต้แล้ว
งานนี้ ต้องเรียกว่าเป็นหนังบู๊ครับ ถ้าเป็นมวยก็เรียกว่ามวยไฟเตอร์
เพราะจะมีหมัดสวนฟ้องกลับกันตามไปตามมา ประชาชนคนติดตามข่าว
หรือประชาชนที่เป็นผู้ซื้อลอตเตอรี่ เขาตามดูแล้วก็อยากจะรู้ ประโยคสุดท้ายว่า
ใครจะเพลี่ยงพล้ำใครจะถูกน็อกนั่นอีกเรื่องหนึ่ง
แต่อยากรู้ว่าจุดหมายปลายทางของเรื่องนี้ ลอตเตอรี่จะขายได้ไม่เกินแปดสิบบาทจริงไหม
เพราะข่าวที่นำร่อง ก็คือกองสลากจะสั่งยึดโคต้ารายย่อย แปดพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ราย
แล้วเอามาทำ ขายในแพลตฟอร์มออนไลน์เอง
โคต้าที่อยู่ในมือรายย่อยเกือบ เก้าพัน ลายนี้

ใครจะได้โคต้าสองล้านฉบับนี้ไปขายแทน
กองสลากจะเริ่มนับหนึ่งเดินหน้ายังไง
ทั้งหมดนี้ ขอย้อนกลับไปคุยกับคุณเสกสกลอัฏฐาวงศ์
ซึ่งเป็นหัวหน้าชุดเฉพาะกิจแก้ไขปัญหาขายสลากเกินราคาอีกครั้งหนึ่ง
ตอนนี้คุณแรมโบคุณเสกสกลอยู่ในสายแล้วใช่ไหมครับ
อยู่ แล้วครับสวัสดีครับพี่ สุภาพครับ สวัสดีฮะแรมโบ้ฮะครับ
ตกลงจากนี้ไปจะเอายังไงต่อ

จะยึดโคต้าของเก่า

ผมฟังแล้วคาดเคลื่อนครับพี่สุภาพครับเพราะตัว

ถ้าถ้าทุกวันนี้เอาทุกวันนี้ก่อนนะครับ
ระบบที่ส่งที่กองสลากส่งให้กับทางระบบโคต้ามูลนิธิสมาคม
หรือผู้ประกอบการรายย่อยที่เป็นระบบโคต้าเนี่ย ครับ
เรากองสลากเองก็ไม่ได้ติดตามดูว่าสุดท้ายเนี่ยปลายทางปลายทางของมูลนิธิสมาคมเนี่ย
ที่มีทั้งหมดประมาณเกือบพันแห่ง
รวมถึงระบบโควต้าอีก สองพันห้าร้อย รายที่ให้ไปคนละห้าเล่มเนี่ย นะครับเอาระบบโควต้าก่อนนะระบบโควต้าก่อนนะยัง ไม่ถึงระบบลูกค้าเสรีชาวบ้านนะนะ ไอ้ตรงจุดนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ครับฮะ ครับ
ประมาณสามสิบล้านฉบับต่องวดเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าไป
ข้อที่สองอีกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ประมาณเจ็ดสิบเซนที่ให้ชาวบ้าน

คนละห้าเล่มเนี่ยนะฮะเขาเรียกว่าระบบซื้อจองผ่านแอปกรุงไทยมาเนี่ย ครับ
ประมาณที่ว่าตอนนี้เหลือประมาณหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันลายเนี่ยนะครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกันสุดท้ายเนี่ยชาวบ้านเนี่ย
เอาไปขายให้ใครอย่างไร
แต่สัญญาของกองสลากนี่ได้ทำสัญญาชัดเจนว่า
ห้ามขายช่วงห้ามเปลี่ยนมือห้ามไปขายให้กับคนกลางคนอื่น
ต้องเอาไปขายเองขายเขาเรียกว่าเปิดตลาดขายเองเท่านั้นก็คือใบละแปดสิบ
อันนั้นในสัญญานั่นในสัญญา ในสัญญาทีนี้การที่มาบอกว่า
แล้วตัดโคต้าประมาณเกือบเก้าพันรายเนี่ย
เพื่อเอาไปให้ระบบแพลตฟอร์มหรือระบบธุรกิจ

ผมยังไม่ทราบนะว่าท่านตัดใครอย่างไร
แต่ผมขอปกป้องกองสลากสำนักงานสลาก
นิดหนึ่งว่าเมื่อเขาผิดสัญญาเนี่ย
เอาไปให้รายชาวบ้านรายต่อต่อไปก็ได้
ที่เขาขึ้นทะเบียนไปแล้วนะครับ
ไม่จำเป็นที่ต้องจับล็อตนี้
เพื่อเอามาให้แพลตฟอร์มหรือเอกชนนะครับ

ตัวให้เขานิดหนึ่ง ทีนี้ขอขอแทรก
ขอแทรกตรงนี้นิดหนึ่งเถอะคุณแรมโบ

ไอ้การที่กองสลากปล่อยไปตามโคต้า

เอาโคต้าเหล่านี้แหละ
ไอ้คนที่รวบรวมได้นี่ใช่ไหม

ถูกต้องพี่สุภาพพี่สุภาพเข้าใจถูกต้องแล้ว

ชาวบ้านเนี่ยเราต้องยอมรับความจริง
ว่าสำนักงานสลากก็ต้องยอมรับความจริง

และระบบซื้อจองระบบเสรีชาวบ้าน

เราไม่ได้เตรียมการแก้ไขว่าเขาเอาไปขาย
ผมถามกับพี่สุภาพว่านะครับ

ไม่สามารถไปขายเองได้เนี่ย
เราจะดูแลบริการเขาอย่างไร

ชาวบ้านชาวช่องที่ให้ไปคนละห้าเล่มเนี่ย
มีสักกี่ลายที่เอามาตั้งแผงขายจริง
ผมเข้าใจว่าส่วนหนึ่งก็จะขายขาดไปเลย

มาเป็นกล่องส่งไปให้ห้าเล่มก็ขายทิ้ง
ช่วงมีคนไปรอดักซื้อที่ปรายศนีย์เลย
ไม่มีใครมาขายเดินขายเองเดินขายเองทีละใบทีละใบทีละใบไม่
ผมว่ามั่นใจว่าก็มีส่วนหนึ่งแต่ไม่ทั้งหมด
ดังนั้นสิ่งที่กองสลากจะต้องเตรียมการคือ

เราจะแก้ไขว่าเราจะรับฝาก
รับฝากขายหรือจะบริการเขาอย่างไร
เพราะมันเป็นสินค้าที่เราผลิตขึ้นมา
เราจะควบคุมปลายทางอย่างไรไม่ให้ราคามันเกิน
ตรงตรงนี้แหละคุณแรมโบ
ตอนนี้เราไล่เสือตัวใหม่ออกไปได้ว่า
เฮ้ยมึงจะรวมรวมรวมของใครแล้ว

ทำยังไงไม่ให้เกิดเสือตัวใหม่ขึ้นมาอีก
ก็มีสองส่วนที่ผมบอกตลอดแนวทางบางทีการสื่อสารอาจจะ
เพื่อและทางเจ้าหน้าที่ตำรวจและ

ผู้กำกับช่วยกันตรวจสอบข้อเท็จจริง

สองนะคนขายไม่จริงมีกี่ลายคนขายจริงมีกี่ลาย

เราก็ต้องเอามาคุยกันใหม่บางคนก็ต้องมาคุยใหม่ว่าเราจะบริการเขาอย่างไร
เรามีแนวทางอยู่แล้วเราคิดตอบไปแล้วว่าเราจะบริการยังไง

แล้วก็ส่วนหนึ่งที่จะต้องดูแลเขาเขาเป็นกลุ่มเปาะบาง
เช่นกลุ่มที่ไปรับไปรับซื้อต่อจากคนที่ได้เขาไม่ได้รับสิทธิ์นะ

แต่เขาทำเป็นอาชีพไปซื้อต่อจากคนที่ได้สิทธิ์เนี่ยมานั่งขายตามตลาด
คนกลุ่มนี้น่าสงสารเขาเรียกว่ายึดเป็นอาชีพเลยพี่สุภาพ
ยึดเป็นอาชีพขายมาเป็นสิบสิบปีแล้วขายมานานแล้ว
ขายมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นลูกเลยล่ะ
คนเหล่านี้เนี่ยเราควรจะลงทะเบียนให้เขา
และให้เขามีสิทธิ์ได้รับโคต้าเพราะเขายึดเป็นอาชีพ
อย่าไปตัดช่องทางทำอาชีพเขาเอาเขาเข้ามาสู่ระบบดูแลเขา
และส่วนของชาวบ้านที่ได้รับสิทธิ์อยู่แล้ว
ในขณะนี้เนี่ยมีสองส่วนนะครับ

ส่วนหนึ่งคือส่วนที่ขายจริงเอามาขายจริง
ส่วนที่สองคือส่วนที่ขายช่วง
ขายผ่านเลยผ่านทิ้งไปเลยคือขายยกกล่องไปเลยห้าเล่ม

เราลองมาเช็คแล้วก็หาแนวทางปรับแก้ม
ไขใหม่ได้ไหมว่าเราจะเมื่อมันเกิดปัญหาอย่างนี้
อย่าเพิ่งไปตัดเขาหรือไปไปตัดเขาอะไรเขา
ให้โอกาสเขาอีกสักครั้งหนึ่ง
ในการที่กองฉลากจะต้องมาเปิดแพลตฟอร์มเอง
รับบริการฝากขายให้เขาได้ไหม
เพราะถ้าไม่บริการอย่างนี้เขาก็จะต้องไปขายให้เอกชน
เช่นมังกรฟ้าเช่นเอาสลากดอทพลัส
หรือไปขายต่อให้กับเอกชนที่เปิดแพลตฟอร์มทั้งหลาย
ทุกกลุ่มทุกสาย ก็แปลว่า
แปลว่ากองสลากจะเปิดแพลตฟอร์มออนไลน์ขึ้นมาเอง
แล้วให้คนเหล่านี้ ถูกต้อง
อยากให้กองสลากเปิดแพลตฟอร์มออนไลน์บริการ
รับฝากขายให้กับทั้งมูลนิธิสมาคม
หรือหรือชาวบ้านที่ได้รับซื้อสิทธิ์ซื้อจองคนละห้าเล่มเนี่ย
เอามาเปิดบริการฝากขายให้เขาได้ไหม
ถ้ากองธนการสลากทำเองไม่ได้
ผมก็เสนอว่าก็คุยกันในที่ประชุมบอกปรึกษาหารือกันว่า
ถ้าทำไม่ไหวรับไม่ทันเพราะมันเยอะ
มันเยอะกองสลากก็เอาพวกเสือทั้งหลายที่มันผิดกฎหมายเนี่ย

ส่วนที่จะจับเขามาปรึกษาหารือหามาตรการกำหนดกรอบให้เขาอยู่ในระเบียบ
ให้ขายแปดสิบบาทหาค่าเซอร์วิสค่าส่วนต่างให้เขาพออยู่ได้
และและเขาก็บอกว่าห้าบาทก็พออยู่ได้นะครับ
ก็เอาเขาเหล่านั้นมาร่วมมือกับกองสลาก
บอกระเบียบให้เขาขายแปดสิบบาทควบคุมเขาให้ได้
มันจะดีกว่าไหมจะได้ช่วยกันบริการ
แต่ว่าขีดเส้นใต้ในสัญญาใครขายเกิน
ใครขายเกินเนี่ยเดี๋ยวโดนโทษนะฮะใครขายเกินเนี่ยนะฮะตัดสิทธิ์ทันทีแล้วมีเงินค้ำประกันด้วย ทรัพย์ค้ำประกันด้วย แล้วพวก พวกขายฝากเนี่ย
พวกขายฝากนี่เขาจะได้เปอร์เซ็นต์ไหม
ได้ครับหมายความว่าชาวบ้านก็ได้ส่วนต่าง
พวกแพลตฟอร์มที่จะมาเข้ากับกองสลาก
ก็ได้ค่าบริการที่จะจัดให้

ก็ไปตกลงกันเอาเองนะครับ

ทำยังไงให้เกิดความโปร่งใส
ไล่ของเก่าออกไป แล้วของใหม่ที่มาจากนี้ไปทำยังไงไม่ให้เกิดเสือตัวใหม่
หนึ่งสองทำยังไงให้โปร่งใสตรวจสอบได้ ครับผมเรียนอย่างนี้ว่า
เราไม่ให้เกิดเสือตัวใหม่ก็คือเราเห็นแล้วว่าปัญหาที่มันเกิดจากความผิดพลาดคือ
การไม่ได้เตรียมแผนในการที่จะปลาย product ปลาย product ก็คือหลังจากให้ชาวบ้านแล้ว
ให้สมาคมพื้นที่แล้วเขาจะเอาไปขายที่ไหนอย่างไร
เราไม่มีมาตรการที่จะคอยบริการเขาในในปลายทาง
เรามีจุดบริการเขาในการทางรับฝากขายโดยเรารับ
กองสลากรับรวบรวมมาใครจะฝากขายรับได้เลยประหยัดด้วย
ไม่ต้องไปผลิตเลยไม่ต้องผลิตส่งเข้าไปเลย
ค่าปรายศนีย์พี่สุภาพรู้ไหมค่าปรายศนีย์ปีหนึ่งเป็นร้อยล้าน
ครับ ค่าส่งทางปรายศนีย์ปีร้อยล้านบางคนฝากขายไม่ต้องส่งเลย
นะครับไม่ต้องผลิตได้ด้วยเอาแต่เลขรหัสมาพอ
ผมบอกว่าผ่านทางแอปอย่างเดียวเนี่ยผมก็บอกว่าวิธีการที่พี่ตาถาม
ว่านะครับการที่จะจัดการห้าเสือได้คือเอาเขาเอาเสือ
มาอยู่ในระบบให้เสือหมอบมาอยู่ในกติกาเสีย เอาอย่างนี้
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้สุดท้ายนะหนึ่งโปร่งใส
กองสลากจะทำเปิดขายแพลตฟอร์มออนไลน์เองได้ นะสอง ได้ สอง
เป้าหมาย เอาเอกชนเข้ามาอยู่ในบริการควบคุม
ออกกฎหมายออกใบอนุญาตให้ถูกต้องถ้าใครทำผิด
สิทธิ์ทันทีแล้วก็ดำเนินคดีทางแพ่ง แล้วราคาราคาไม่เกิน
แปดสิบบาทได้ เอาเอาแค่นี้ก่อน ไม่เกินแปดสิบบาทได้
แล้วเดี๋ยวรายละเอียดอย่างอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง
วันนี้เวลาหมด ยังมีอยากจะพูดกับพี่สุภาพอีกหลายประเด็น
เออเอาเอา ได้ครับได้ครับสวัสดีครับ โอเคได้ครับพี่ครับ
นี่คือคุณแรมโบเสกสกลอัฐวงศ์ครับคุณบุ๊คคุณน้ำแข็งครับ

ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะฮะ